ส่วนข่าวนี้ที่ผมเกริ่นเอาไว้ครับ
พ่อแม่พาลูกชายสิบขวบไปแจ้งความเลย

โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับที่พานทองชนบุรี

กับนางสาวปิงอายุสี่สิบสองปี

เข้าแจ้งความกับตำรวจสมภพพานทองนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับครูสอนภาษาอังกฤษ

ก็พาลูกชายไปหาหมอที่โรงพยาบาลพานทองมาแล้ว

แล้วก็แผลในปิดแล้วนะฮะ

สอบถามเด็กชายเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
คือก็มีการตะโกนเสียงดังกันนั่นแหละ

แล้วครูก็เอาแปลงลบกระดานมาตีที่หัว

นางสาวปิงคนเป็นแม่ของน้องเนี่ย

แม่หนูปวดหัวนะ
พอถามพอซักก็บอกว่า
ตอนเที่ยงหนูก็ตะโกนเล่นเสียงดัง

จนหัวหนูแตกเลือดออกครับนะฮะ

ฝากความปลอดภัยไว้กับครูไม่ใช่เหรอ

แม่บอกคือเด็กมันก็อาจจะดื้อแหละ

อย่าใช้อารมณ์แบบนี้หรืออย่าไปทำ

ลูกใครใครก็รักแม่บอก

แต่ถ้าปวดหัวมากหรือว่าอาเจียนเนี่ยนะฮะ
ก็ให้กลับมาพบแพทย์อีกทีหนึ่ง
ล่าสุดครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชน

กับครูประจำชั้นของเด็กชายอายุสิบขวบเนี่ย

อาการเด็กที่บ้านแล้วแล้วก็

เรื่องความผิดก็แล้วแต่ตำรวจจะดำเนินคดีไป

ก็มีการทำหนังสือไปยังหน่วยงานตามขั้นตอน

นะครับนางชัญญาสละจิตตา
ครูประจำชั้นเล่าบอกว่าปกติเธอเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
ก็จะเป็นครูที่ใส่ใจนักเรียนนะนะอารมณ์ดี
หลังเกิดเหตุเธอเอาแต่ร้องไห้
เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปครับเอาลองฟังครูประจำชั้นเล่าหน่อย
เอาใจใส่นักเรียนดีสอนค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ
แล้วก็เอาใจใส่นักเรียนคุณพ่อจะรู้ว่าเขาจะตามงานตลอด
อย่างเรียนออนไลน์เนี่ยก็จะตามงานครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ตามงานติดตามนักเรียนเข้าเรียนอะไรอย่างนี้

เหตุการณ์นี้คาดว่าคงจะเกิดจากความไม่ตั้งใจหรือว่ายังไง

น่าจะเผลอไปเพราะว่าเป็นช่วงที่ครูเขากำลังยืนสอนอยู่หน้าห้องพอดี
ได้คุยกับครูนี้ไหมว่าเขารู้สึกยังไงเสียใจ
ตอนนี้เขาเสียใจที่สุดเลยค่ะเสียใจมาก
ครูก็ต้องปลอบเขาด้วยเพราะเขาก็เสียใจเสียใจมากค่ะ
ครูคนนี้เป็นครูประจำชั้นนะไม่ใช่ครูสอนภาษาอังกฤษที่ตีนะ
อธิบายก่อนส่วนคนนี้คือนายนิมิตรเป็นพ่อของเด็ก
พ่อบอกโอ้นะฮะก็ได้ฟังแบบนี้ก็เบาใจลงไปบ้าง
ส่วนอาการของลูกก็ไม่รุนแรงนะ
ก็มีไข้ปวดหัวไม่มีอาเจียน
เมื่อกี้เนี่ยเอาใจใส่มาเยี่ยมมาดูเด็กนะ
ส่วนครูที่ก่อเหตุตีหัวลูกก็ไม่น่าทำรุนแรง
ลูกก็ดื้อก็ยอมรับแต่ก็ไม่น่าตีจนหัวแตกนะครับ